ประชาชนในสหราชอาณาจักรก็ยังคงทยอยออกไป
ใช้สิทธิ์ลงประชามติครั้งประวัติศาสตร์นะครับ
เพื่อตัดสินว่าสหราชอาณาจักร
หรือว่าประมาณสี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ตามเวลาในประเทศไทยครับ
การลงประชามติครั้งนี้นะครับมีผู้ลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์กว่า สี่สิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่น คน
ซึ่งการลงประชามติก็มีอุปสรรคจากการเดินทางพอสมควรครับ
เนื่องจากว่าหลายพื้นที่มีฝนตกโปรยปลายตั้งแต่เริ่มเปิดคูหาในเวลา เจ็ด นาฬิกา
แล้วก็มีรายงานว่าต้องมีการย้ายคูหาลงคะแนนในบางจุดของกรุงลอนดอน
รวมทั้งพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ที่มีพายุฝนฟ้าขนอง
เนื่องจากมีน้ำท่วมขังจากฝนที่ตกหนัก
จากนี้ระบบรถไฟใต้ดินในอังกฤษยังหยุดชะงักบางช่วงเวลา
เนื่องจากพายุฝนฟ้าขนองด้วย
ได้ไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้า
ผู้นำพักแรงงานที่ก็มีแนวคิดเดียว
ผู้นำอังกฤษก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์แล้วเช่นกัน
หัวหน้าพักชาตินิยมสก๊อตแลนด์และสามี
ก็ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติที่เมืองกลาสโก

ในขณะที่ชาวสก๊อตแลนด์โหวตจะอยู่ต่อ
ก็อาจจะนำไปสู่การโหวตแยกตัวออกของสก๊อตแลนด์อีก
สำหรับเวลาที่จะปิดคูหาลงคะแนนคือช่วง ยี่สิบสอง นาฬิกา

ราว สี่ นาฬิกาตามเวลาในไทย
ซึ่งตามกฎหมายสหราชอาณาจักร
สื่อจะไม่สามารถรายงานความเห็นหรือว่าโพลใด
ในขณะที่ยังคงมีการเปิดคูหาอยู่ได้
คาดว่าผลนับคะแนนอย่างเป็นทางการ
น่าจะทราบในเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาของวันศุกร์ตามเวลาในไทย
แต่ว่าอาจจะเริ่มทราบผลลงประชามติบางส่วน
ตั้งแต่ประมาณแปดนาฬิกาของเช้าพรุ่งนี้
สำหรับคำถามในใบลงประชามติก็คือ
ควรจะให้สหราชอาณาจักรเป็นสมาชิกของกลุ่มสภาพยุโรปต่อไป
หรือว่าออกจากกลุ่มสหภาพยุโรป